เพราะช่วงนี้คือช่วงตลอดกิน
แล้วจะพาไปพาไปที่จังหวัดแห่งนี้
บอกเลยว่าของกินอร่อยมากก็คือที่จังหวัดปฐุมธานี
เฮ้ยทีเด็ดเลย
เอามาอะไร มีอะไร ฮะ เอา สาม สาม

เดี๋ยวผมจะพาไปไปกินข้าวมันเป็ด
ข้าวมันเป็ดมีด้วยเหรอคะ?
มีครับบางคนงงไอ้ข้าวมันไก่หรือเปล่าคุณชนะ
ไม่ใช่นี่คือข้าวมันเป็ดที่อร่อยมากจริง

ไปติดตามเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้นะเจอกับผมเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วหน้าตาหล่อๆแบบนี้โลโก้แห่งความอร่อยในช่วงของตลอดกินวันนี้จะพาไปที่ร้านดีร้านเด็ดจะพาไปกินกันให้ตัวแตกแปลงร่างเป็นตุ่มสามโคกกันไปเลย

เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับลุงเทพครับว่า
ตลาดของเราเนี่ยอยู่มานานกี่ปีแล้ว
ย้อนไปนี่ประมาณหกสิบปีเนี่ย ตลาดแห่งนี้ มันรุ่งเรือง ครับ ยังไง
หลังจากนั้นมาห้าสิบกว่าปี ตลาดซบเซา
แต่มาเมื่อปีห้าแปด ก็รวบรวมผู้สูงอายุที่นี่ ครับ
หลายคนเป็นสิบคน คิดกันว่าจะ ทำยังไง ครับ อืม ครับ
ก็คิดกันในแนวตลาดน้ำ
ทีนี้การค้าขายของเราเนี่ยมันอยู่บนบกตลาดน้ำมันคงไม่ใช่
เลยตั้งชื่อกันมาใหม่ว่าตลาดอิงน้ำสามโคก
เฮ้ย เดินมาจนถึงท้ายตลาดเพิ่งจะเห็นป้าย
ข้าวมันเป็ดสูตรอาม่า
ป้ายเขาชี้ไปทางนี้ตามผมมาเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเราเดินทางมาถึงแล้วนะ

ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเขาจะรู้จักร้านนี้
ในชื่อที่ว่าข้าวมันเป็ด เอาจริงๆนะ ครับ
ทั้งชีวิตกินมาแต่ข้าวมันไก่
ไม่เคยกินข้าวมันเป็ดมาก่อน
ทำไมถึงต้องมาขายข้าวมันเป็ดเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เพราะข้าวมันไก่มันมีแล้วข้าวมันเป็ดยังไม่มีอะนะ

ข้าวมันไก่อะไรเนาะ ใช่ไหมเพื่อให้มัน เข้ากับตัวเป็ด อะงั้นเดี๋ยวผมจะลองทานดู รสชาติเป็นยัง ไงนะจ๊ะ นิดนึง ใช่ ใช่ใช่ ลองดูเลย อืม อืม เต้าเจี้ยวใช่ไหม ใช่ครับกระขิงสดบดด้วยกันรวมกันเลย
รสชาติมันอร่อยมากๆตัวน้ำราดอย่างแรกมันหวานหอมแล้วเคี่ยวมาพอดีเลยนะครับ
นอกเหนือจากนั้น ตัวน้ำจิ้มลาดลงไปมันจะพอดีตรงที่ว่า
มีความเปรี้ยวเผ็ดและมีความหอมไปพร้อมๆกับความหวานของตัวน้ำราด
แล้วเป็ดเขา คือดียังไม่หมดเพราะเวลาเขาเสิร์ฟมา นี่เขามีน้ำซุปให้ด้วย
ชื่นใจบอกเลยนะว่าจานนี้ทีเด็ดจริงๆแล้วมาที่นี่นะเฮียฮอเขาแนะนำว่าต้องสั่ง
เป็ดสับนะเนื้อนุ่มๆต้องลองเลย คุณดูมาดูดู
อ้าว อืม อืม มันกัดลิ้นตัวเอง บ้าแล้วอร่อย ร้องทำไมครับ
จิ้มแล้ว โอ้ เอา

ครับ ทำยังไงเนื้อเป็ดมันถึงได้นุ่มขนาดนี้ครับ ผมใส่ใจทุกขั้นตอนที่เราจะต้มเป็ดตัวนี้แล้วฮะ
ต้อง สะอาด สดใหม่เสมอแล้วไม่เหม็นสาบ ทุกขั้นตอนอืม ไซส์ขนาดตัวมันสำคัญไหม

แล้วก็มาอยู่ในขั้นตอนที่พิถีพิถันของเรา

ข้าวต้มเป็ดเห็ดหอม
เห็ดหอมของเขาเนี่ยฝานมาชิ้นอย่างนี้
เต็มชามไปหมดเลยครับ

ใช่แล้วก็เห็ดหอมเราเคี่ยวทั้งวันฮะ
ตัวนี้แหละแล้วเราก็ต้มน้ำด้วยเป็ดนี่แหละฮะ
ความอร่อยของเขาอยู่ในตัวเขาเองเลยฮะ

ครับมันมีไส้มีหมูมีหมูกรอบหมูแดง

อันนั้นถ้าเลือกไส้ใหญ่อ่ะ

อร่อย อืมถ้าลองทานดูคุณจะติดใจนะ

แต่มันหอมนะชามนี้สุดยอดอร่อยมากเลยครับ

เมนูนี้ข้าวต้มเป็ดเห็ดหอมก็สี่สิบห้าบาทนะ

เมนูพระเอกเนี่ยสี่สิบห้าบาท

จริง ข้าวมันเป็ดอร่อยจริงเด็ดมากค่ะ อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมาก
การเดินทางขับรถจากถนนปฐุมธานีสามโคกเสนา
แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยเทศบาลสอง
มุ่งหน้าตามทางไปวัดบางเตยนอก

สังเกตป้ายบอกทางไปตลาดอิงน้ำ
แล้วเลี้ยวซ้ายตรงสามแยก
ขับตามทางมาเรื่อยนะครับ

ก่อนถึงตลาดอิงน้ำจะมี
ป้ายชื่อร้านชัดเจน

สัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผม
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์

ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก